เรื่องต่างชาติครอบครองที่ดินไม่จบไม่สิ้นสักที
ไอ้ประเด็นขายชาติอะใช่ป่ะคะ
นักข่าวก็ยังคงไปรอแหละรอนายก

ตั้งแต่พ้นจากแปดปีมาคุณไล่นับสิ
ว่านายกปกตินายกจะตอบเรื่องการเมือง
ถูกต้องไหมถามมาแองจี้เธอดูสิข่าวอะ
แต่ตอนนี้ถามตั้งแต่วันที่ตัดสินมาว่าโอเค

เหมือนหลังจากที่เขาใช้คำว่าหยุดหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวใช่ไหมคะ
กลับมาทำงานเหมือนนายกจะเน้นทำงาน
ลงพื้นที่เน้นทำงานแล้วก็พูดน้อยลง
พูดน้อยมากนึกออกแบบพูดน้อยจนแบบ
อย่างเช่นยุบสภาหรือเปล่าวันที่
ไม่ตอบ ไม่ตอบแต่เขาบอกคุณอนุทินก็บอกอ๋อมันเป็นอำนาจนายกนะ
บิ๊กป้อมก็ถามอยากรู้เหรอไปถามนายก
สุราเก้าหน้าก็มีข่าวว่าโอเคละ
เขาเห็นชอบนะเห็นชอบวาระ

เขาบอกว่านายกถึงขั้นเรียบเร็วว่าเนี่ย
สุราเก้าหน้าเนี่ยระวังนะมันจะเหมือนกัญชานะ

คือออกมาเป็นแบบว่าร่างกฎกระทรวงก่อน

ที่มันเป็นช่วงการเมืองร้อนแรงการเมืองเข้มข้นนะตอนนี้
ก็พูดไปก็ไม่ได้ประโยชน์ไงพูดเรื่องประเทศชาติ
วันนี้ก็เห็นเขาก็เริ่มมีประกาศออกมาให้โรงเรียนเตรียมหยุด
ต่าง เขามีการซ้อมเส้นทาง ใช่
คือวันนี้ค่ะมีประชุมคอรมอใช่ไหมคะ
ซึ่งนายอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ก็มีการขอเข้าพบนายกรัฐมนตรีก่อนด้วย
แล้วก็มีการเดินทางออกมาถ่ายภาพคู่

ซึ่งผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าถามนายกนะ
อาหารที่เราในฐานะเจ้าภาพ
จะเอาไปเลี้ยงผู้นำเขตเศรษฐกิจทั้งยี่สิบเอ็ดประเทศเนี่ย

นายกบอกว่าก็อร่อยดี

ที่จะเอาไปเลี้ยงผู้นำเขตเศรษฐกิจ ยี่สิบเอ็ด ประเทศ

แล้วในการประชุมคอรมอลจะมีการทบทวนร่างกฎกระทรวง
เรื่องที่อนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินไหม
ตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนเนี่ย

ไม่รู้ว่าการโบกมือนี้คือปฏิเสธว่าไม่มี

แล้วก็เดินเข้าห้องประชุมตึกสันติ ไมตรีไปเลยนะคะ อืม
ทีนี้เราก็เลยไปดูข้อมูลเรื่องการถือครอง

นโยบายที่ให้ต่างชาติมาซื้อคอนโดได้เนี่ย

ก็เลยไปถามคุณวิชัยวิรัตกภัณฑ์นะคะ
ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห
แล้วก็รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย

จากการที่เปิดให้ต่างชาติสามารถมาซื้อคอนโด

สัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โครงการเนี่ย

อย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ
ถ้าดูตามข้อมูลครึ่งปีแรกของปีนี้ค่ะ

จำนวนตอนนี้ที่ต่างชาติซื้อไปคือ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม ยูนิต
เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับปีที่แล้วช่วงเวลาเดียวกัน

เขาบอกไม่เคยเห็นภาพสุวรรณภูมิแบบ

ซึ่งเขาบอกว่าแล้วถ้าเทียบกัน
มูลค่าเรื่องของมูลค่าเงิน

อยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
เพิ่มขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ

แล้วสิบชาติที่เข้ามาซื้อคอนโดในบ้านเรา

ที่ประมาณแปดร้อยกว่าล้าน

แล้วก็เป็นอังกฤษไต้หวันอินเดียออสเตรเลีย

กรุงเทพชนบุรีสมุทรประการเชียงใหม่
ภูเก็ตประจวบระยองตราด

อินเดียก็เยอะอินเดียก็หกร้อยกว่าล้านนะคะ
ปีนึงเขามีทัวร์จากอินเดียแบบร้านอาหาร
จริงอินเดียมาบ้านเราเยอะมากนะ

คือถ้าไปดูพวกบริษัทเทคพวกสตาร์ทอัพในบ้านเรา

ต้องไปถ่ายตรงนั้นน่ะ เห็นป่ะ กลาย ใช่ค่ะ

ตั้งแต่ปีสี่ศูนย์มันจะมีมีตึกร้าง
ตอนนี้เขาบอกเป็นของต่างชาติหมดเลยนะ แต่ก็แต่ก็แต่ถ้าเกิดมันมีกำหนดเวลาดีไหม
หมายความว่าก็ป้ายเขาเป็นภาษาจีนเลยไม่สมมุติว่าแค่เก้าสิบเก้าปีพอหรือเจ็ดสิบปี
อย่างเงี้ไม่ต้องตลอดชีวิตไง เขาก็บอกอาจจะห้าสิบไหมอย่างอย่างอย่างของประเทศลาวอะประเทศ
อะ อันนี้ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ตัวเองก็ไปดูมา เขาตื่นเต้นกับการมีรถไฟความเร็วสูงถูกต้องไหม อืม
แต่ขนาดเดียวกันเขาบอกว่าทุกหนึ่งกิโลอะลูก หนึ่งกิโลจากตรงตรงตรงขอบขอบขอบของเข้าไป
ก็คือเป็นของจีนหมดนะ เป็นที่ดินของจีนหมดนะ อืม
เข้าใจป่ะวิ่งจากสามเหลี่ยมวิ่งจากเออเขาเรียกว่าอะไรที่ฉันเล่าให้เธอฟัง คุณ หมิงหรืออะไรนะ แต่เขาทำเส้น ทางอะ
ไม่ใช่เรียกว่าอะไร ก็วิ่งจากคุณหมิงมั้ง วิ่งคุณหมิง สายไหมเส้นทางสายไหมเหรอ อืม
คุณหมิงมาเวียงจันทร์ แต่จริงๆเท่าที่ดูเหมือนเหมือนช่วงช่วงตั้งแต่
ก่อนโควิดจนช่วงหลังโควิดเนี่ยเขาทำเส้นทางผ่านตรงเนี้ยเยอะมากนะคะจีนอะ สร้างสร้างสร้าง สร้างสร้างเยอะมาก แล้วเขาก็จะมี ที่ดินอะ
ทุกอันทุกที่ที่เขาไปอะ หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล อืมเขาทำ
ก็คือในที่สุดแล้วเขาก็ขยายประเทศเขาไง เพราะว่า ตอนนี้เขาก็ตอนนี้เขาก็แชร์กันเรื่องนี้นะคุณแม่ที่
เรื่องเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่จะภาคเหนือภาคอะไรที่จะเชื่อมต่อกัน ตอนนั้นเราไม่ได้ทำลูก
เราไม่ได้ทำในตอนปีนู้นเราไม่ได้ทำเอาไว้เพราะตอนนั้นเราก็คิดว่าโอเคมัน
เราน่าจะทำไปรับไว้ตรงเชียงรายหนึ่งถูกต้องป่ะเชียงรายตรงสามเหลี่ยมทองคำ
ซึ่งวันนี้ เป็นเมกะโปรเจกต์ไปแล้วกำลังก่อสร้างกันอยู่เราควรจะทำไปรับตรงหนองคาย
ถูกต้องป่ะเราควรไปรับตรงบึงกาลรุ่มแม่น้ำโขงอะไรอย่างนี้
แต่ขนาดนี้รัฐบาลเขาก็คิดว่าโอเคแหละมันน่าจะมีตรงหนองคายเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างนี้
กำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างน้อยห้อยขาเธอคิดออก แต่วันนี้ เรารู้แต่ว่าเมืองรองเมืองรองเราโปรโมทเมืองรองเมืองรองถ้าสมมติ
๒๐๓๐นาทีน้อยกว่าเราติดตรงทักขึ้นทางด่วนอีกจริง
รถไฟความเร็วสูงจากสระบุรีเข้ามาในกรุงเทพ ยี่สิบสามสิบนาที น้อยกว่าเราติดตรงทางขึ้นทางด่วนอีก แบบเดียวอะ จริง โอ้โหแต่ว่าโปรเจกต์ต้องอีกยาวนานอีกไกลลูกลูกหนูโตลูกหนูทำงานแล้ว
หลังจากนี้คือลูกหนูต้องทำงานแล้ว ปีได้ไหมพี่สิบสิบปีเลยเหรอ?
พี่ฉันว่าลูกเขาต้องเข้าแต่แต่เห็นแผนเขาไว้ไปปีสองห้าแปดศูนย์นะ
ค่ะสองห้าแปดศูนย์ปีนี้หกห้านี่รูปรถเมย์สิบห้าปีแล้ว โตแล้วล่ะ

กำลังหล่อเลยล่ะอย่างนั้นอะคิดดู ตอนนั้นฉันคงเป็นป้าอู้ทำไมหนูหล่ออย่างนี้ลูก
มันจะมีเฟสหนึ่งถึงสองห้าเจ็ดห้าแล้วก็อีกเฟสหนึ่งคือสองห้าแปด
ใช่ไหมล่ะหรือแบบว่าวันนี้เราอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวผักหวานที่อายุทยาอะไรอย่างนี้
มันก็แบบว่าไม่รู้นะถ้าสมมุติมันทำเสร็จได้จริงประเทศไทยของเรา
ทุกคนที่วันนี้คุณอยู่บ้านของคุณเองคุณก็ไม่ต้องจากจากบ้านมาไกลถูกต้องปะล่ะ

กรุงเทพหนองคายสามชั่วโมงอะเราขับรถไปนั่งรอสนามบินกว่าจะบินอะกี่ชั่วโมง
ใช่ มันก็ดีจริงคือถ้ามันทั่วถึงกันได้ขนาดนั้นมันก็จริง
แต่ก็คือความฝันของเราไงแต่เราก็ต้องแบบว่าลองดูว่าเป็นยังไง
ต่อว่ามันก็ดาบสองคมเหมือนกันนะมันก็เหมือนกับยายาเวลาเรากินเราหาย
แต่เราไม่รู้เอฟเคระยะยาวเป็นยังไงอืมก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติการถือครองที่ดินวันนี้
มันก็น่าจะตอบโจทย์อีกสิ่งหนึ่งว่ารุ่นลูกรุ่นหลานยังไม่มีปัญญาซื้อที่ดินกันเลย
แล้ววันหนึ่งเราจะต้องไปเช่าที่ดินต่างประเทศหรือเปล่าหรือถ้าในขณะเดียวกัน
วันหนึ่งวันนี้เราให้ต่างชาติเขาเข้ามาซื้อที่ดินเขามากินข้าวเราเขามาใช้แรงงานก่อสร้างเรา
เขามาใช้กระเบื้องทรายอิดปูนในการสร้างของเขาก็เป็นเงินที่เราเข้าประเทศ
หรือเขามาซื้อที่เราก็จะมีเงินในประเทศเราที่หมุนเวียนมากขึ้นหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็น แต่เขาก็มองว่าเป็นการนี่แบบว่าเพื่อภาษีไงถ้าเกิดเขามาลงทุนก็ได้ได้ภาษี
ก็ได้ภาษีเพิ่มประเทศไทยของเราก็จะต้องหาเงินอย่าลืมว่าเรามีหนี้เยอะนะ
แต่ที่ที่มันไม่เท่าเทียมกันที่เขาวิเคราะห์ก็คือเรื่องของค่าแรงแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินแม่นึกออกปะอย่าง
สมมุติถ้าเกิดสี่สิบล้านบาทถ้าเกิดตีเป็นเงินหยวนก็อาจจะแค่สิบแค่
ก็ใช่ไงก็เมื่อวานที่ฉันอธิบายให้ฟังไงว่า สี่สิบล้านบาทเท่ากับเขาอะถือแค่หนึ่งล้าน ยู เอส เมื่อวานพี่มด อธิบาย
ถูกต้องไหมเขาก็มีเงินที่มาซื้อบ้านเราได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องดูว่ากี่ปีตอนสมัยปี

เอาถนนพระรามสองให้เสร็จก่อนได้ไหม

คนดูอาจจะคิดยากทำไมไม่เปรียบเทียบว่าอีกสิบห้าปีคุณมดดำจะหกสิบนะครับ
สิบจริงแซเยี่ย เขาบอกงี้ ไม่เล่าเรื่องอายุ
หกสิบอาจจะเห็นภาพง่ายกว่าครับผม จริงๆเนี่ยครับผม

มันพี่มด จะทำอะไรอะตอนนั้นพี่มดเคยเคยคิดไหมว่าตอนนั้นจะทำอะไรอยู่ไม่รู้สิ

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา